เรื่องนี้กันหน่อยแม้ว่างานแต่งงานของพระเอกดังพี่เวียสุกลวัฒน์เนี่ย
กับหวานใจนอกวงการคุณวิกกี้พีมนยาเขาผ่านกันมาแล้ว
แต่ว่าความหวานของทั้งคู่นี่นะมีให้เห็นผ่านสื่อกันอยู่ตลอดค่ะ
ล่าสุดเราไปเจอนี่มาพี่ตู่พบทรค่ะ
พี่ตู่พบตอนเกี่ยวอะไรด้วยนี่เล่าให้ฟัง
ในงานเปิดตัวนะฮะพี่ตู่เข้ามาเป็นเมนเทอร์เฟ้นหาไอดอลหนุ่มไทย
พี่ตู่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงคนสำคัญนะ
เป็นแขกในงานฉลองวิวาของพี่เวียแล้วก็พี่วิกกี้นะคะ

ว่ามีโอกาสไปร้องเพลงให้เบาสาวในงานไง
จากพี่ตู่จะได้ร้องเพลงแล้วก็อวยพรให้ทั้งคู่อีกด้วยนะคะ
แล้วพอถูกถามว่าทางเจ้าบ่าวป้ายแดงเนี่ยเขามีมาขอคำปรึกษาเรื่องชีวิตคู่อะไรบ้างไหม
ตู่เขาก็บอกว่ายังไม่เคยได้พูดคุยเรื่องนี้กับเวียเลยนะคะ
แต่ก็มองว่าด้วยวัยของเวียเนี่ยเขาพร้อมแล้วล่ะสำหรับการเป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะ
เขาก็ไลน์มาบอกครับ ว่านี่จะมีงานแต่งพี่ผมอยากจะชวนพี่ไป

เราก็เลยรู้สึกว่าก็ไม่ได้อะไรมากอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่ได้ถามครับแต่เชื่อว่าเขาน่าจะอยากมีนะฮะ
พี่ตู่นี้นะคะเตรียมบินไปเช้าวันที่ยี่สิบแปดนะฮะ
ก็วันนี้เนาะซึ่งนักแสดงนำของเรื่องอย่างพี่เวียก็เดินทางไปล่วงหน้าก่อนแล้ว
แม้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้ฉายที่ไทยคุณผู้ชมแต่ก็ฝากคนไทยดูผ่านช่องทางอื่น
เพื่อเป็นกำลังใจให้นักแสดงไทยด้วยนะคะอันนี้หนังระดับโลกนะไม่ธรรมดา
คุณผู้ชมคะในงานเดียวกันนี้ค่ะเจอกับพี่หญิงระถาด้วยก็ได้ถามถึงชีวิตหลังแต่งงานกันหน่อย
เพราะว่าพี่หญิงเนี่ยแต่งงานมาละสองเดือน
พี่หญิงบอกว่าโอ้โหแทบไม่มีอะไรแตกต่างเลยคุณผู้ชม
ถ้าจะมีเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่ชอบบ่นสามีว่าเป็นสายชิล
จนสามีเนี่ยถึงขั้นเปลี่ยนรูปแก๊กกราวในเฟซบุ๊คเป็นรูปนกนะคะ
ที่มีท่าทางคล้ายกับคุณภรรยา มันเป็นอย่างนี้มัน
เป็นรูปที่แบบว่านกที่อ้าปากเหมือนหญิง

แล้วดูคิ้วนกตัวที่บ่นดูสิแล้วหัวแดงปัน
อีกเลยจ้า
คุณผู้ชมส่วนเรื่องทายาทหลายคนก็ลุ้นนะเออ
เมื่อไหร่คู่นี้จะมีเบบีสักทีนะคะ
พี่หญิงตอบตามเดิมค่ะว่าไม่ได้โฟกัสนะ

เดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยจ้า

แล้วนางก็เหมือนแบบว่าแต่งงานสองเดือนก็มีอะไร
เราก็จะหันไปแบบพี่ต้นพี่ต้นอย่างนี้สิพี่ต้นอะไรอย่างนี้

หมาไปแล้วคือเราก็ไม่ได้โฟกัสขนาดนั้น
เห็นเพื่อนท้องกันหลายคนก็ดีใจไปกับเขาด้วย
เราก็รู้สึกว่าเราโอเคกับตรงนี้อยู่
ถ้าน้องเขามาแบบธรรมชาติเราก็เราคงดีใจอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็ไม่คิดว่าเรื่องแบบฝากไข่หรืออะไรจะทำในลักษณะของวิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้
ไม่ได้อยู่ใน ไม่ได้อยู่ในความคิดของพวกเรา
คุณผู้ชมนะคะ ชีหญิงไปแล้วมาชีออฟปองศักดิ์เพื่อนสนิทงานเดียวกันค่ะ ยังไง
ต้องบอกว่าสวยมาก
เอามือมานะคะแล้วก็กราบลงที่ตักไปเลยค่ะ
ได้เลิกรากับหวานใจชาวต่างชาติที่ว่าชื่อจัสตินไปแล้วค่ะ
ที่โพสต์รูปเหมือนจะสิงกันตลอดเวลานี้ดิฉันแซวส่วนตัวนะคะ
เหตุผลนั่นเหรอคะไลฟ์สไตล์มันแบบ no okay ค่ะ ไม่ตรงกันเลยค่ะ
แล้วก็ประกาศชัดนะคะว่าคนอย่างชีออฟไม่เข็ดนะจ๊ะ
ระบุว่าสเปคชัดเจนคือหลังจากนี้ขอฝรั่งเท่านั้น
เพราะว่ามันมีเหตุผลส่วนตัวเดี๋ยวไปฟังจากเขานะคะ
แล้วก็บ่นด้วยนะคะว่าชีวิตนี้ถูกหมอดูเหมือนสาบไว้นะ
อย่าเรียกว่าทักเลยค่ะไว้บอกว่าคือต้องเสียอย่างใดอย่างหนึ่งอะ
งานรุ่งนะคะเรื่องความรักก็จะไม่รอดโอ้ย
มันเป็นเรื่องของดวงจริงคือเรา

ถ้าเกิดว่ายูอยากจะได้งานอะไรอย่างนี้

ถ้าเรามีเงิน ถ้าเรามีเงิน
หลังจากที่เลิกกันไปก็ชีวิตก็โอเคขึ้น

เราผ่านการ เลิกลามาหลายรอบแล้วไง

ก็น่าจะกลับมาไทยยากอยู่เหมือนกัน มันก็

แปลให้แบบว่าดูแบบไม่ค่อยฉลาดเลยนะคะ

แต่ส่วนใหญ่นะคนที่เคยมีแฟนเป็นฝรั่งเนี่ย
เขาไม่กลับมาแล้วนะไม่กลับมาหาคนไทยแล้ว

ไปแล้วนะ ไปไหนแม่นั่งก่อนมีแฟนให้ได้ก่อนตอนนี้